ครับมาฟังผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ อาจารย์สุวิทย์กาลีคิด อาจารย์ชัยยุทธขำนเรศและอาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำมีความเห็นเหมือนกันครับ ครับ ครับ
ให้ฝ่ายแดงพิชิตมาร สี่สิบแปด และฝ่ายน้ำเงินตองเอ สี่สิบเก้า ครับ สามเสียงครับ แก้มือได้สำเร็จเลยครับ อืม
อ่าได้แข้งขวาไปเยอะเนาะแต่ยกห้าเนี่ยโอ้โหผมลุกขึ้นยืนดึงขอบกางเกงเลย ศอก
น่ากลัวมากเกือบเอาตัวไม่รอดนะครับสุดท้ายก็ล้างตาเสร็จก็ตีตีไข่แตกเป็นหนึ่งต่อสองนะครับ
ลาวปะทะกับคนไทยครับเอ้าเชิญติดตามครับ
ชื่อเท้าทองบางเชื้อพรมอายุ ยี่สิบห้า ปี เป็นชาวประเทศลาวนะครับ
ชกมาแล้ว ห้าสิบ ครั้ง ชนะ สามสิบหก แพ้ สิบสอง เสมอ สอง ครั้ง

ส่วนฝ่ายน้ำเงินจรวดศึกกกรรมนาศชื่อเกียงไกรธนันไทยสงฆ์อายุ สิบห้า ปี
เป็นชาวจังหวัดนครราชสีมา ชกมาแล้ว หกสิบสอง ครั้ง ชนะ สี่สิบหก แพ้ สิบสี่ ครั้ง
เสมอสองครั้ง ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเพชรศรีนินคงชูช่วยที่เวทีมวยไทยรัฐครับ

ตรงนี้แล้วก็เยี่ยมตัวละครับ
ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอาจารย์ภัยทูลกบกลาง
ก็ประเภทแม่บ้านใกล้เรือนเคียงแล้วครับลาวกับไทยผมเชื่อว่า
คนเราหลายท่านก็ดูอยู่นะศึกยอดมวยไทยรัฐนะ
ไม่เคยเจอกันมานะครับมวยคู่นี้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ครับ
มวยไทยเปิดกว้างครับมีชาวต่างชาติมาต่อยบ้านเราประจำอ่า
ทั้งลาวพม่า เวียดนามเขมรมีมาแล้วครับ.
พม่าก็เพชรจอแฮไงรอบ เดินอะ ใช่ครับ
มุมแดงครับมีคุณ นงนาสารนะครับถอดมงคลให้กับเท้าฝั่งโขงครับ
ขณะที่น้ำเงินก็คุณกัมปนาศรายเดิม

ขังครับวันนี้ขัง แฟนมวยในเวทีนี่เหงื่อแตกไปตามๆกันครับ อ่า ครับ
คู่เมื่อกี้พิชิตมารก็ควบไล่มาแล้วครับไม่ทันครับไม่ทันอ่า
เดี๋ยวดูเลยครับมวยคู่นี้โอ้โหรูปร่างดูน้ำเงินนะพี่ชัยนะจะลอยกว่านะ

แม่ท่านผู้ชมวันนี้กกรรมนาศมาสามคนเลยนะครับ
เท้าฝั่งโขงกับเท้าอุ่นดินเย็นนี่มันคนละคนกันนะพี่ปะ คนละคนนะ
นี่เท้าฝั่งโขงนะ ต้องบอกว่า ไทยปะทะกับลาว มวยนะมวยนะบนเวทีนะ นี่เท้าฝั่ง เออ เอ ซี ของจริง
ไม่ธรรมดาแล้วซ้ายทั้งคู่เลยนะ นี่แหละโอ้โหไม่รู้จะชกกันยังไงเลยซ้ายกับซ้าย
ถึงทำให้บรรดาพี่น้องแฟนมวยทั่วประเทศหลั่งไหลมาที่ไทยรัฐทีวี วันนี้เห็นไหม
ประธานเอกบังไสประธานกองทุนโกน้อยปืนรัตนาอย่างนี้
โตบางบอนหมูสะพานใหม่โอ้โหมากันเพียบเลยนะครับ
นี่นี่ทีมมวยหูทีมมวยขาใหญ่ที่มารวมตัวกัน
ที่เวทีมวยสตูดิโอไทยรัฐราชพร้าวร้อยหนึ่งครับตรงนี้ครับ
ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับไพฑูรย์กบกลางให้คะแนนสามคน
ธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับธนดลอยู่เบิร์ดแล้วก็นรงรวมจิต

ฝืนหน้าดูเลยซ้ายกับซ้ายเนี่ย
ซ้ายเจอซ้าย เดินทางมาไกลนะ ฝ่ายแดงเนี่ย นักชกจากประเทศลาวนะครับ
พี่น้องชาวลาวตอนนี้เขาดูมวยกันเยอะมาก
เขาเรียกว่ามีชั้นมีระดับไม่ใช่ขนมชั้นนะ
ใช่แต่มี ชัยหรือเปล่าเดี๋ยวดู ยาวๆหน่อย นี่ เออ เอ

การฟิตซ้อมโอ้โหดีที่สุดในชีวิต
ว่าอย่างนั้นนะ

เจอกับกกรรมนาศนี่ค่ายมวยเขากำลังแรงเหลือเกิน

นำวิ่ง สี่ร้อย เมตรนำไปถึง สามร้อย เมตรนะ

ม้าปลายมา แซงทีเดียว สี่ร้อย เมตร แข้ง ซ้าย เตะ

ไทยรัฐทีวีโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยเนี่ยนะ

พุธที่หกนี้ไปพบกันที่ราชดำเนิน
ไปดูว่ากุมารดอย

เจอกับเก่งกล้าปอเป็กโก้

ใส่กับสุริยันเล็กอบตกัมภีร์
และยังมีคู่ชิงแชมป์เชอรี่นะ
ดวงใจพ่อชิงร้อยห้าปอนด์นะ
เจอกับไอ้เจ้าฤทธิ์จิตเมืองนนท์

วันที่หกเมษายนนี้ที่ราชดำเนินนะครับ

รูปร่างฝีมือนี่ดีหมดเลยนะ

เชอรี่นี่ใกล้จบยกแรกนะครับ

เปลี่ยนการ์ดนะมีกาดซ้ายกาดขวาด้วยนะ
มีหลอกมีหลอกอย่าไปหลอกตัวเองนะ

ฝั่งโขงนี่เตะตัดล่างไว้

นักชกฝ่ายแดงนี่มาจากประเทศลาวเลย

แต่สาวลาวบอกได้คำเดียวว่าสวยมาก ครับ

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกที่สองครับ

เทพธรรมะตอนนี้อยู่ที่มุมน้ำเงินเข้าไปติวเข้มไว้ก่อน เข้าไปติวเข้มก่อน อ่าเดี๋ยวก็กลับมามุมแดงเหมือนคู่แรกอะนะ แต่ถ้าเป็นต่อเมื่อไหร่ก็กลับมาอยู่มุมแดงนะ เออ ว่ากันต่อยกที่สองนะครับ ดูแล้วครับว่าใครเป็นฝ่ายเปิดเกมซ้ายกับซ้ายเตะแล้วมันสะดุดหน่อย

วงในลุ้นที่ในนะลุ้นกันฟิตซ้อมนะ
จะจับบนจับไม่ได้ครับน้ำเงินจรวดศึกนี่สับศอกสั้นหลอกเลย
อย่างนี้ถือว่าได้เสียแน่ไม่ต้องห่วง
ซ้ายขวาคอยยับ เกี่ยวล่างเห็นไหมนี่

อ่า ก็เป็นเป็นสูตรนะนะ
ขวายับแล้วเตะซ้ายเจอหมัดซ้าย
หมัดอันตรายนะน็อกน็อกนักมวยไทยมาหลายคน
แสดงว่าอาวุธหลากหลายใช้ได้นะครับเพราะฉะนั้นจรวดศึกนี่ประมาทไม่ได้นะครับ ถ้าประมา ดูว่า
มาเดี๋ยวหมัดเดี๋ยวศอกมาเลย เสียดสีแล้วจะยุบหรือเปล่า
ศอกเข้าหน้าแดนเลยเข้าหน้าผากเลย
เดินเปิดเกมลุ้นใน
ฟันด้วยศอกซ้ายถางป่า

ตอนนี้ต้องลุ้นกันที่ปลายแล้วครับ

ข้อยังแข็งแรงยังดีตีกันยาก

เดินตลอดคุณกรรมนาศสั่งอย่านิ่งอย่าถอยอย่าถอย

พอเดินออกไปปุ๊บเนี่ยพอประกบในแล้วมันดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเลยนะ
ตัวใหญ่อะนะประกบในแล้วมันเห็นเลยบังมิดเลยแหละครับตอนนี้อันนี้ต้องดูด้วยแดงเท้าฝั่งโขงจะแก้ยังไง เขาเรียกว่าต่อยถูกวิธีว่าอย่างนั้นเถอะ ต้องดูการแก้ของโหน่งนาสาร

รอจังหวะนะชกด้วยเกมตัวเองด้วยนะ

เลยลูกนี้

ตีไม่ได้ปะทะฝั่งโขงครับแม่

แต่ว่ามวยกกรรมนาศเนี่ยเขาแรงปลายนะ

เขาแรงไปนี่แข้งซ้ายสาดแล้ว

มีลูกงัดศอกขางป่าสารพัดอาวุธนะ

สังเกตไหมนะออกเป็นธรรมชาติ
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สองที่ผ่านมาเท้าฝั่งโขง

สับศอกซ้ายสวน เท้าฝั่งโขงนี่เตะตัดขา
ถอนรากถอน โคนเลยนะ เออ ทาง จรวดศึกเสียหลักล้มทั้ง ยืนเลย

มุมแดงไม่ว่าจะมาจากลาวก็จริงนะครับ

ขณะที่น้ำเงินนี่ได้รูปร่าง

คุณเชื่อไผ่เลือกเอานะครับ

สองยกนี่ไม่ง่ายนะครับที่น้ำเงิน
จะมาเคี้ยวเท้าฝั่งโขงง่ายนะครับ

นี่ถ้าพูดตามภาษาคนมวยนะเขาบอก

ทีมเยือนจะดูดีกว่าด้วยซ้ำนะสองยกนะ

ไม่ได้ต้องลงทุนแล้วต้องลงทุนเลย

ต้องติดในให้เยอะกว่านี้เลยต้องระวังศอกด้วย

พยายามไม่ไม่สู้ในนะแต่ดันสู้นะ

ไอ้ลูกนิ่งของเท้าฝั่งโขงนี่
มันนิ่งแล้วมันคอยถีบสกัดแล้วนัดนิ่ง

มาแบบนี้อีกแล้วเนี่ยแล้วกกรรมนาศนี่แม่มาที่

ขาเตะไม่ขาเตะไม่ถนัดเท่าไหร่เท้าวังโข

ก็เกิดขึ้นได้ก็กรรมนาศนะแข้งซ้ายเริ่มเตะไปเรื่อยนะครับ

เดียว จบเลยไปเลย จบเลย
กันเหลี่ยมมันเหลี่ยมมันดีทุกอย่าง
ดึงนิดเดียวหลุดเนี่ยถือว่าเหลี่ยมตัวนี่ถือว่าน่ารักเลยนะ ศิลปะ

หมัดหนึ่งสองนี่หลุดนิดเดียวเสียค่าโง่เลยล็อก

ไม่แน่นะชกบ่อยเดี๋ยวได้ชิงศึกยอดมวยไทยรัฐนะ

แล้วตัวต่อยเยอะเลยพี่ป่าถ้ามาทรงนี้นะวาน
แต่ยังไม่จบสงครามยังไม่เลิก

สี่ห้าน่ารักหรือเปล่าเดี๋ยวดูยาว ยังต้องลุ้น
ว่ากันต่อรอและแข้งซ้ายคอยสาด
ถ้าเดินช้านี่เสียจังหวะทันทีเลยนะจรวดศึก
ถ้าเดินช้านี่โดนแบบนี้เลยเนี่ย
อาวุธจุกจิกด้วยเนี่ยล็อกตีล็อกคาไว้อย่างนี้ตีไม่ได้
โอ้ทำมันไม่ได้นะ มีหลอก มีถีบ ทำไม่ได้นี่จุกจิกด้วย ยัน
ถ้าไม่ใช้แรงจริงนะกินยากแล้ว
ต้องมีคุณตลอดแล้วนะล็อกแล้วตีไม่ได้อ่ายางแพงไว้อีก

นี่ระดับ ไอ คิว ร้อยแปดสิบนะ ไอคิวนี่ได้เลยนะมีเสน่ห์ใช้ได้เลยนะ

ต้องเดินไวแล้วครับถีบทำลายจังหวะอาวุธมวยครบสูตรทุกอย่างนะทุกรูปแบบเลย
ถ้าไม่บอกชื่อก็นึกว่าคนไทยอะพี่ป่า ก็มันใครจะว่าเป็นนักมวยลาว
โธ่ บอกเป็นลูกอีสานได้เลยดูดิโชว์

แต่ตีอย่างนี้ยังตียากเลยแม่ถ้าวังขงไม่ยุบอะ
ไม่ยุบไม่ย่นไม่ย่อไม่ย้วยสบาย
แม่มันออกแข้งแถมแถมผิด
ออกออกเหลี่ยมนิดเดียวเลยนะหลุดเลย
พลิกเหลี่ยมกลับลงไปอีกนะ
หมดยก หมดยก กลับมาโดนเหลี่ยมหักเอง ครับมาดู
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมา
เท้าฝั่งโขงนี่ออกจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมนี่เหนือกว่าครับ
ดักเตะซ้ายต่อยซ้าย
มีศอกสลับโอ้โหฟันเข้าไปเต็มหน้าเลยครับ
ทางด้านจรวดศึกนี่หลงเหลี่ยมหลงทาง

ต้องดูนะครับว่ายกนี้จรวดศึกจะทำยังไง
ปัญหามันเกิดเห็นชัดเจนครับว่าสามยกนี่ยังไม่มี
ไม่มีลูกที่มาทำให้กางเกงสีแดงเท้าฝั่งโขงหยุดได้เลย
พละกำลังเหลือเข่าอย่างเดียวครับยกนี้
อย่างอื่นนี่แม่กางเกงสีแดงวงนอกนี่กินเรียบเลยนะครับ
ดึงตัวดึงเหลี่ยมหลุดนิดเดียวแล้วออกแข้งโต้นี่ เห็นเลย เราต้อง
ยอมรับว่าการระบบฝึกฝนแม่ไม้มวยไทยนี่เขาไม่ธรรมดาแล้วนะ
ทันกันหมด ใช่ เวลานี้ต่างชาติ เรียนรู้ไปหมดนะ
แล้วพี่ป่าดูเวลาจะตีตียังไงเนี่ยไปแทงปั๊บแล้วมันคาไว้อย่างนี้เลย
พอคาปุ๊บนี่มันไม่รู้จะแก้ยังไงแล้วก็โดนตีนซ้าย

นี่ถ้าไม่บอกว่ามวยมวยลาว

จะเป็นเรื่องอีกหรือเปล่า ดูเอา มันจะมาแรงยกนี้ไหม
ลงไปหาเหลี่ยมพลิกหักเทลง ต้องลงทุนตลอดนะนะ ต้องมาเริ่มเสียงเฮใหม่อีก
มาดูถ้าปากเขียวหน้าเขียวเป็นไก่ต้มแล้วก็เป็นเรื่องทันทีนะครับ แต่มันไม่เขียวนะแบบนี้พี่ปากมัน
จะไม่เกี่ยวเพราะมันคาไว้แบบนี้

เสียงเฮมาแล้วจราเข้แจกแล้ว มีแผง

หุยเริ่มขยับเฮียหุยเริ่มขยับ

แม่สอกเข้ามาดีๆตัวเองโดนซะแล้ว

วุ่นวายหรือเปล่าวุ่นวายหรือเปล่า

ถ้าตีได้ชุดเดียวเป็นเรื่องนะ

เลือดกำลังสูบฉีดเลยครับ

หักไม่ล้มก็ตีเขาไม่ได้อีกแม่

จรวดศึกนะ ตัวสูงจะ ไปมุดอะ เขาเรียกว่าท้อไม่
ขยับขยับตีน ซ้าย ขยับ ดัน เอาศอกสั้นอย่าหยุด หยุด ไม่ได้เลยนะ เอา เอา เอา ไอ้ แซ่ยุ่งแล้วดิ อีกครึ่งนาที อ้าวหมัดซ้าย หมัดซ้ายศอก ขวา แทงซ้ายเอาเจอศอกเอาว่ายังไง เอา เท้า เท้าเอ้ ย อะไรเกิดขึ้นอะไรเกิดขึ้นเอาทำวุ่นวาย

มีถงชัยธนาดนนารงหมด๔ยก
ที่ผ่านมาโหทางด้านจรวดศึกนี่สามยกเป็นรองยกสี่เร่งเครื่อง เดินเข้าหาเตะซ้ายฟัน

โอ้โหเล่นกันหน้าตากระแหกหมดเลยครับ
เดือดเหลือเกินนะครับศึก ยอดมวยไทยรัฐ อ่า โดนโดนโดนหักเหลี่ยมล้มไปครับ

ตามต่อยกสุดท้ายครับ

นี่ไม่ได้แตกต่าง เลยความมัน อืม นี่นายคุณอนุมัติ ก็เรียกว่ายอดมวยไทยรัฐโดย โปรโมเตอร์ทรงชัย
เนี่ยไม่ได้อวดดีแต่ของดีมีอวดบน

สามสิบแปดองศา ในเวทีเปิดแอร์ สี่สิบสอง พี่ปะ

ไม่น่าเชื่อเลยเดินช้าก็ไม่ได้ด้วยน้ำเงิน

นี่มันจะเป็นอาชีพของฝ่ายเท้าฝั่งโขงหรือเปล่า
ถ้าไม่เดินกางเกงสีแดงดูดีเลยนะ

เดินปลายยกที่สี่นี่ทำดีเลยนะน้ำเงินนะพี่ป่า
คอยโต้ตลอดนะครับ
วงในล็อก ได้ได้

นี่ล็อกขวาตี แต่ว่าเสียงเฮแรงเหลือเกิน

เสียบคืนมาวางตีนซ้ายฟรีไหม

มันกลายเป็นมาโต้เหลี่ยมชิงจังหวะกันเลย
มาชิงจังหวะเลยน้ำเงินถอยแดงเดิน อ้าวถ้าเดินแบบนี้กางเกงสีน้ำเงินต้องเดินนะพี่ป่าแม่มาทรงแบบนี้ สับโอ้ยดูเอาไปยังไง ยังไง ลูกขยัน

ได้หรือเปล่า ซ้ายขวาตีไปเรื่อย
ที่กรรมการแล้วครับ สามคนเท่านั้นเองอะคนดูเป็นร้อยไม่มีผลนะพี่บา มันอยู่ที่กรรมการซ้ายมาเนี่ยแม้ถ้าออกยืดตีนแบบนี้
ยกนี่ทำได้ดีกว่าเลยนะ เข้า ด้วย ซ้ายเตะเข้าเจอ โต้ คืนลงไม่ล
ไม่ลงอะดิไม่ลงอะดิพี่ป่าแล้วคาแบบนี้อีกแล้วไง
มันมาทรงนี้ตลอดเดือดร้อนกรรมการเลยย้ำเลยนะครับสามคนนะ
มีธงชัยกิจดำรงวินิตกุลนะครับธนดลอยู่บนนะ
รงรวมจิต หักหักล้มน้ำเงินตีได้ไหม แม่น้ำเงินยกนี้ไม่เดินนะพี่ปะ
เกิดอะไรขึ้น จะเสียโอกาสหรือเปล่านะครับ
แม่ถ้าเดินเหมือนปลายยกสี่นี่เสียงเฮนี่ดังเลยขยับขยับแบบนี้ท้าบังโขงมันไม่กลัวนะดิพี่บ้า
เนี่ยเด้งตีเหน็บตีคาไว้อีกเลย เนี่ยตีแล้วแช่ตีแล้วคาแบบเนี้ย
อีกหนึ่งนาที หลอกล่อหลอกเลย ถ้าหลอกแบบนี้ขยับง่ายเลยครับ
คุมเกมเลยตอนนี้ แม่มันหลอกกรรมการหรือเปล่า ไม่เดินด้วย
ไม่รู้หรือหลอกคนดูหรือหลอกตัวเองก็ไม่รู้แล้วแบบนี้
แม่กรรมการนี่ต้องยอมรับของราชดำเนิน นี่ถึงบอกว่าแฟนมวยหลั่งไหลมาที่
ไทยรัฐทีวีความเชื่อถือหนึ่งกรรมการสองผู้จัด นี่นี่ตรงนี้แหละครับ กล้องจับไปน้ำเงินเหมือนถอดใจนิดนึงเลยนะพี่ปา
มันก็แปลกอย่างว่าสี่ยกยกสี่เดินได้ดีนะ ออกมา ยกห้ากันมาตั้งรับเออยก ห้าไม่เดิน

โดนถีบหน้าไปทีน้ำเงิน บอก เสีย โอกาสไปเลยนะ

ฟ้าฝั่งโขงคุมเกมเลยโดนถีบหน้าเข้าไป
น้ำเงินบอกพี่นี่เค็มเลย
มาทำให้แฟนมวยวุ่นวายสิอีกเนาะ

วันนี้ชกได้ดีด้วยเลย

เสียงปรบมือต้อนรับจากแฟนมวยไทยก็

เดี๋ยวเราติดตามนะครับอีกสองคู่นี่เป็นมวยรุ่นใหญ่นะ
โอ้โหประเภทแข้งสถานเวทีสะเทือนแล้วครับอีกสองคู่ที่เหลือเนี่ย
กรรมการรวมคะแนนแล้วก็ผู้ชนะครับ